อย่างที่ท่านนายกพูดเมื่อวานว่าอยากจะให้หน่วยงานตรวจสอบเรื่องของข่าวปลอม
เรื่องของเฟคนิวนะครับเพราะว่าคนก็กังวลกับเรื่องของโควิดเพราะว่าก่อนหน้านี้
มีข่าวว่าตำรวจที่บัวใหญ่ฉีดวัคซีนเข็มที่สองแล้วก็เสียชีวิตเลย
คนก็กลัวเข้าไปอีกตกอกตกใจล่าสุดทางจังหวัดออกมาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นข่าวปลอม
มันเป็นเฟคนิวเขาไม่ได้เสียชีวิตจากเรื่องของการฉีดวัคซีนเขาเป็นโรคหัวใจนะครับ
คือต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดจากการที่มีข่าวปล่อยออกมาว่าดาบตำรวจวันลบผู้พันนาอายุห้าสิบปีเนี่ยเป็นตำรวจประจำ
เรื่องของการแจ้งเหตุอยู่ที่สพบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาเสียชีวิตคาห้องพักเลยขึ้นอืดเลยครับตำรวจไปเจอกัน
เขาบอกว่าไม่เจอหน้ามาสองวันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ก็ไม่มาทำงานไปดูที่ห้องศพขึ้นอืดเสียชีวิตแล้ว
คนก็จะกลัวเข้าไปอีกทีนี้นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับนายอำเภอบัวใหญ่ชื่อว่านายสักกรินเสมหิรันนะฮะร่วม
ในแพทย์ชันชัยบุญอยู่เป็นผู้มนุยการโรงพยาบาลบัวใหญ่
ออกมายืนยันเลยเรื่องที่ดาบตำรวจวันลบเสียชีวิตเนี่ย
ที่บอกว่ามันเกิดจากการฉีดวัคซีนเนี่ยยืนยันนะเป็นข่าวปลอม
เขาเสียชีวิตจากการที่เขาเนี่ยมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจนะฮะขาบวม
แล้วก็โรคกรดไหลย้อนหลายสาเหตุครับ
เช่นเดียวกันกับทางด้านของพลตำรวจตรีภัยศาลลือสมบูรณ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามและโฆษกตำรวจภูทรภาคสาม
ก็ชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กสรุปได้ว่า
การเสียชีวิตของดาบตำรวจวันลบเนี่ยเกิดจากภาวะแทรกซ้อนของโรคหลอดเลือด

ขณะที่ผลการตรวจโควิดสิบเก้าผ่านการชนสูตรเป็นลบ

ผู้เสียชีวิตฉีดวัคซีนเข็มแรก

และเสียชีวิตก่อนที่จะฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
นั่นหมายความว่าข่าวที่ออกมาก็เป็นข่าวที่ไม่เป็นความจริงเป็นข่าวปลอมนั่นเอง
อันนี้ก็ฝากชี้แจงไปยังพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ค่ะ